กินข้าวกันแล้วก็ต้องกินหวานครับ

ไปดูข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอมในกะลามะพร้าว

วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามร้อยฝาครับ

นางกัญญานีปาสเซร่ากับสามีมิสเตอร์สตีเวลพอลปาสเซร่า
เขาเป็นลูกครึ่งไทยสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
ยึดอาชีพเลี้ยงควายทำไร่ทำนาตามวิถีชีวิตชนบท
หันมาหารายได้เสริมจากการทำข้าวหลามมะพร้าวอ่อนในกะลามะพร้าว
โพสต์ขายทางโลกออนไลน์ได้เพียงสองเดือนปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก
รสชาติของข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอมอร่อยมันเข้มข้น
ไม่มันเข้มข้นได้ยังไงนะฮะเห็นกะทิราดแล้ว
มีออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสายวันละไม่ต่ำกว่าสามร้อยฝาครับคุณผู้ชมฮะ
นางกัญญานีเนี่ยเล่าบอกว่าตั้งแต่เกิดโควิดสิบเก้านะครับ
ทำให้ที่บ้านได้รับผลกระทบจนมาวันหนึ่งคุณผู้ชมดูนะครับ
คือเก่งบวกเฮงอะ คือที่บ้านเขาเนี่ยเผาข้าวหลามกินกัน
ก็เลยลองเอาข้าวหลามใส่ในกะลามะพร้าวน้ำหอม
ปรากฏมันอร่อยนะหอมกลิ่นมะพร้าวน้ำหอม
เอาไปฝากเพื่อนบอกว่าโอ้โหทำอร่อยแบบนี้ทำขายเถอะนะครับ
ก็เลยลองทำขายเมื่อสองเดือนที่แล้ว
แรกทำวันละแค่สี่สิบฝาขายฝาละยี่สิบห้าบาท
มีอยู่วันหนึ่งคุณผู้ชมฮะที่ถึงบอกว่าเก่งบวกเฮงอะ
ขายไม่หมดเหลือสิบฝาทำยังไง
มีออเดอร์สั่งเข้ามาถึงหนึ่งร้อยฝาภายในชั่วโมงเดียว

เพียงสองเดือนออเดอร์เข้ามาไม่ขาดสาย

หลามในกะลามะพร้าวสามารถเก็บไว้ได้ในตู้เย็นสามวัน
เวลากินก็เอามาอุ่นมานึ่งมาเวฟแล้วแต่ท่านจะชอบ
สะดวกวิธีไหนแต่เขาบอกรสชาติเหมือนเดิม

สามารถใส่ช่องฟรีสได้เลยนะครับ
เวลาจะทานก็เอามาวางให้มันละลายนะฮะ

ตอนนี้ขอโทษกลายเป็นรายได้หลักไปแล้วนะครับ

ลองเข้าไปที่เฟซบุ๊ก อายุมิเจี๊ยบนะฮะ
ลองไปสั่งผ่านเฟซบุ๊คชื่อนี้ได้ครับลองดูครับ

แต่ทานเยอะอย่าลืมดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยนะ
จะอ้วนกันไปจะได้สวยเหมือนคุณปุ้ย